คุณผู้ชมคะเวลาขับรถขับราเนี่ยนะคะ
ตอนกลางค่ำกลางคืนต้องระมัดระวังให้ดี
เปิดไฟคือถ้าสมมุติว่าไฟมันสว่างไม่เพียงพอจริงเนี่ย

แล้วก็เวลาฝนตกต้องระมัดระวังอย่างหนักเลยด้วย
เพราะว่ามีหนุ่มคนหนึ่งค่ะเขากำลังขับรถมาจากย่านสาธรณ์
จะกลับบ้านย่านแบริ่งสมุทรปราการนะคะ
ประกอบกับฝนตกหนักประกอบกับเป็นเวลากลางคืน

แต่ผิดทางครั้งนี้เกือบทำให้เขาจบชีวิตเลย

รถเขาพุ่งตกแม่น้ำค่ะ

เนี่ยคุณผู้ชมดูภาพกล้องวงจรปิดจับเอาไว้ได้

เขาขับมาตามถนนปู่เจ้าสมิงพรายนะคะ

ขับผ่านไม้กั้นที่เปิดเอาไว้
แล้วพุ่งไปเลย

แล้วก็พุ่งลงแม่น้ำไปเลยค่ะ
คือทันทีที่รถพุ่งลงแม่น้ำเนี่ยนะคะก็
นี่คุณผู้ชมดูจังหวะนี้ค่ะ
เออมันก็ไม่เห็นว่ามีเรืออยู่เนอะ
ไม่มีคือมันก็มืดด้วยอะค่ะ
แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวดูที่เราวงเอาไว้นะคะ
เขาเลี้ยวผิดปุ๊บเนี่ยร่วงลงไปเลย
แล้วคือทันทีที่ร่วงก็จะเห็นว่ามีคนที่อยู่ทางขวาเนี่ยรีบวิ่งเข้าไปช่วยเหลือนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งครึ่งแล้วค่ะวันที่หกมกราคมที่ผ่านมา
คนขับรถผู้ประสบเหตุก็คือนายเอกพิสิทธนาตุเกษตรนะคะ

เขาเล่าบอกว่าเขาขับมาจากสาธรณ์จะกลับบ้านย่านสมุทรปราการ
ก็ขับขึ้นสะพานภูมิพลลงถนนปู่เจ้าสมิงพรายค่ะ
คือปกติเนี่ยต้องเลี้ยวขวากลับไปทางบ้านซอยแบริ่ง
แต่ไม่รู้ง่วงหรืออะไรค่ะวันนั้นเลี้ยวผิดไปเลี้ยวไปทางซ้าย
แล้วตอนนั้นเนี่ยฝนมันตกหนักมากเขาก็มองไม่เห็นทางค่ะ
รู้ตัวอีกทีคือหน้ารถเขาเนี่ยพุ่งลงแม่น้ำไปแล้วเรียบร้อย
จริงๆผมควรจะไปทางนู้นไม่ได้มาทางนี้หรอก
คือมาผิดถูกไหมเลี้ยวมาผิด
น่าจะอย่างนั้นครับแล้วก็เสียลงมาเลย
ผมไม่น่าไม่น่ามาทางนี้ปกติ
ทุกทีพอลงภูมิพลมาเราต้องเลี้ยวขวาถูกไหม ใช่ครับ

เราเราเราเลี้ยวซ้ายมาเรานึกว่าเลี้ยวขวาถูกแล้ว
ไปถามพี่วินมอเตอร์ไซค์แถวนั้น
มีวินอยู่ตรงนั้นก็ไปถามเขาหน่อยว่าเออมันมันเกิดอะไรขึ้นเห็นบ้างไหมอะไรยังไงบ้างไหม
พี่วินก็บอกค่ะว่าอุ้ยลักษณะแบบนี้ไม่ใช่ไม่เคยเกิดนะอุบัติเหตุแบบนี้เคยเกิดแล้ว
คือขับรถพุ่งตกลงไปในน้ำเลยแต่รายนั้นน่ะคนขับไม่ใช่คนในพื้นที่แถมยังเมาด้วย
ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นก็มีการทำป้ายสัญลักษณ์ที่กั้นเอาไว้ชัดเจนค่ะ
สาเหตุครั้งนี้เนี่ย คิดว่าอาจจะไม่ชินเส้นทางหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเมาด้วยหรือเปล่า

ตอนนั้นตอนนั้นยังไม่มีที่กั้นนะหลังจากเหตุการณ์นั้นปุ๊บแล้วเขาก็มาทำที่กั้นทำไฟ
ถ้าไม่ใช่คนพื้นที่ มันก็มันจะไม่รู้นะถ้าไม่ใช่คนพื้นที่

แต่ส่วนมากถ้าคนขับรถแบบมีสติมันก็เห็นมันก็ ใช่นอกจากคนแบบขาดสติ
มีรถมอเตอร์ไซค์อะไรจอดรอจะลงกันอยู่
ทางแพร่เขาก็ทำมาตรฐานแล้ว มีไฟมี ทุกสิ่งทุกอย่าง ใช่ใช่มีที่กั้นมีอะไรหมดแล้ว
ตั้งแต่เกิดเหตุรอบแรกปุ๊บเขาก็ทำมีที่กั้นมีมาตรฐานมีที่กั้นมีอะไรหมด
มีหมดแล้ว เพียงแต่ว่าคนขับน่ะประมาท ใช่

อันนี้ก็คือกลุ่มวินในพื้นที่นะครับ
พาคุณผู้ชมไปดูจุดเกิดเหตุกันหน่อยเลยดีไหมที่

อ่าเนี่ยค่ะจุดเกิดเหตุมันเป็นทางลาดขึ้นลงของแพร่ขนานยนต์หรือว่าเรือบรรทุกยนต์รถจักรยานยนต์ข้ามฟาก
คือก็เป็นแพร่ที่ให้รถเนี่ยขับไปจอดแล้วเพื่อที่จะให้แบบร่องแพร่เนี่ยข้ามฟากไปอีกฝั่งนึงแบบเนี้ย
คือก่อนที่จะมีสะพานภูมิพลเนี่ยจุดนี้รถจะใช้เยอะ
ใช่แต่ปัจจุบันก็ยังคงเปิดใช้บริการอยู่บ้าง
ถูกต้องเพราะว่ารถจักรยานยนต์ก็ต้องใช้เพราะว่าเขาขึ้นสะพานภูมิพลไม่ได้
ซึ่งมันอยู่ตรงท่าน้ำปู่เจ้าสมิงพราย
รถยนต์รถจักรยายนก็ต่อแถวรอขึ้นแพร่ข้ามไปอีกฝั่งอย่างต่อเนื่อง
ปกติแล้วประชาชนเขาใช้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
และถ้าเป็นช่วงกลางคืนเนี่ยจะมีป้ายสัญลักษณ์แล้วก็ไฟส่องสว่างชัดเจน
เพื่อให้ผู้ที่สัญจรใช้ความระมัดระวัง
คือมันเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นช่วงกลางดึกตีหนึ่งครึ่งอะค่ะฝนก็ตกหนัก
ก่อนเกิดเหตุเรือแพร่ออกจากท่าไปแล้วด้วย
นายเอกพิสิทธิ์ที่ขับมาเนี่ยมีทางลาดให้ลงนะใช่
แต่ไม่มีเรือไม่มีแพ้ที่ไหนรอรับเลยนะคะ
ไม่มีสิ่งอะไรกีดขวางให้ที่ทำให้เขายังอยู่บนพื้นแบบพื้นบกได้
มันก็เลยพุ่งลงน้ำไปแบบนั้นเลยค่ะ
เพราะดีอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคะอืม
รถมันไปติดกับหินใต้น้ำก็เลยไม่จมดิ่งลงไปทั้งคัน
แต่ก็ต้องไปตรวจสอบแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ถ้าพี่วินเขาบอกว่ามันมีไฟส่องสว่างมีป้ายติดอะไรอย่างนี้ก็ต้องดูว่า
หลับในหรือเปล่าเมาหรือเปล่า